ถึงนางเอกคุณผู้ชมนางเอกคนสวยคนนี้นะคะ
น้องขวัญอุสามณีก็มีเรื่องปวดหัวอีกแล้วล่ะค่ะ

พนักงานในบริษัทแอบเอาของออกไปค่ะ
แล้วทวงคืนตั้งหลายรอบไม่ยอมมาคืนค่ะ
ล่าสุดนะคะน้องขวัญเลยออกมาประกาศเลยค่ะว่า
ถ้าไม่เอามาคืนจะดำเนินคดีทางกฎหมายเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
นี่เป็นโพสต์นะคะที่เดี๋ยวให้ดูภาพกันค่ะนี่เลยค่ะ
เป็นภาพหญิงสาวคนนึงนะคะแล้วก็มีการเบอร์หน้าเอาไว้ค่ะ

คนที่สังคมควรระวังเนื่องจากอดีตพนักงานคนนี้ได้ออกจากบริษัท
และได้นำทรัพย์สินของบริษัทไปด้วยและเพิกเฉยในการนำมาคืน
ทวงถามทางบริษัทจึงต้องแจ้งว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับพนักงานคนนี้
ที่ไปแอบอ้างในนามบริษัททางบริษัทขอไม่รับผิดชอบ
และจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปคุณผู้ชมเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ค่ะค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าค่ะดิฉันเนี่ยแหละค่ะ
ไลน์ไปถามน้องขวัญน้องขวัญก็ตอบมาทันทีเลยนะคะสั้นว่า
ทุกอย่างเคลียร์แล้วค่ะพี่โดยอดีตพนักงานรายนี้ก็นำของมาคืนไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนคุณแม่แอ๊วนะคะแม่ของน้องขวัญก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า
เรื่องของเรื่องค่ะเป็นพนักงานร้านทำเล็บนี่แหละค่ะ
ร้านทำเล็บเดลิเวอรี่นะคุณผู้ชมเอาข้าวของเครื่องใช้ไปไม่ยอมมาคืน
กล่าวตักเตือนไปแล้วนะคะทวงถามหลายรอบก็เงียบค่ะ
พอเขาเห็นปุ๊บนะคะก็รีบเอามาคืนค่ะ
ซึ่งตัวน้องเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความใดนะคะ
ซึ่งแม่ก็ฝากบอกมาด้วยนะคะว่า
จริงแล้วนะคะก็อย่าไปทำความเดือดร้อนเลยดีกว่านะ
เพราะว่าตอนนี้ก็สังคมมันวุ่นวายพอแล้วนะ

ซึ่งแม่แอ๋วฝากมาอีกหนึ่งเรื่องนะคุณผู้ชม
ฉันตกใจมากบอกว่าแจ๊คแม่ฝากอีกหนึ่งเรื่องนะคะ

คือตอนนี้นะคะทางบ้านของน้องขวัญอุสามณีไม่มีคนดูดูแลน้องหมาน้องแมว
ประกาศรับสมัครนะคะคุณผู้ชมคนดูแลน้องหมาน้องแมว
อันนี้จริงจังไม่ได้ข่าวแบบว่าตลกนะ
ติดต่อไปที่แม่แอ๊วได้เลยนะคะมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ อืม

ก็เรียกได้ว่าดูบันเทิงไทยรัฐนะคะได้ความบันเทิงด้วยได้งานด้วยนะจ๊ะ
บันเทิงไทยรัฐช่วงหางานมากับเรา

คุณผู้ชมก็ติดตามกันไปนะจ๊ะ